สายแปดไม่เคยแผ่ว นะครับสร้างตำนานฝ่าไฟแดง คือพวก เราหัว โอ้โห โอ้โ ห
เลาะออกมาเนี่ยเพราะว่าพวกเราอยู่กรุงเทพ เคยใช้แล้ว สะพานพุทธแฮปปี้แลนด์
ก็เคยได้ยินกิติศัพท์มา เคยเกือบโดนชนด้วยนะ
ตอนยืนอยู่ริมถนนโอ้โหสายแปดคราวนี้เป็นยังไง
ล่ะคุณผู้ชมขับขวาฝ่าไฟแดงเบิร์ตพูดเกินไปหรือเปล่า

กุ้ง
ขับขวาไหมดอม ฝ่าไฟแดงไหมดอม อ่าปุ้ยคุ้นคุ้นไหมปุ้ยคุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหม ใช่ ฝ่าด้วยแล้วเหยียบทางม้าลายไปด้วย เฮ้ย คนคุ้นเคย
เห็นป้ายช่องห้าไหม นั่นน่ะตึกช่องห้า เห็น ถนนพหล
เออผ่านบ้านเองมานิดเดียว

ไม่แผ่วเลยจริงนะครับ
ช่องห้าสนามเป้านะฮะ
ก็เจ้าของคลิปเนี่ยทิ้งหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ด้วยแล้วก็
แสดงให้เห็นพฤติกรรมของคนขับรถเมย์
ที่ขับผิดเลนแล้วก็แซงปาดมาตลอดเลยเคราะห์ดีนะไม่ชนคนนะครับ
นอกจากสายแปดแล้วอ้าวมีอีกสายหนึ่ง

คราวนี้ไปดูสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งสายตองหนึ่งบุคโลเจริญนครครับ

ผู้โดยสารไม่สามารถเลือกคนขับรถเมย์ได้
แต่คนขับสามารถเอาชีวิตของตัวเองและผู้โดยสารนับสิบ
เสี่ยงตายบนถนนเพราะความประมาทได้

ขับเร็วจอดเลยป้ายจอดกลางถนน
โอ้นี่พี่ไปขับรถโดยสารเหรอ?
ผู้โดยสารต้องวิ่งขึ้นรถครับเขาบอกเขาสงสารคนแก่กัน

แล้วก็ติดแฮชแท็กรถเมไทยรถเมตีนผี
แฮชแท็กชีวิตดีที่ลงตัว
เรื่องของรถเมย์สายแปดย้อนไปดูหน่อย
ท่านชัชชาติเนี่ยท่านบอกว่าท่านเคยศึกษาเรื่องนี้นะ
สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
คือเคยพูดเอาไว้บอกว่าเขาเคยมาอธิบายให้ผมฟัง
ที่เขาต้องขับเร็วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คนขับรถเมย์กับกระเป๋าสายแปดเขาไม่มีเงินเดือนนะ
เขาจะได้ส่วนแบ่งส่วนแบ่งจากจำนวนผู้โดยสาร
ฉะนั้นเขาต้องรีบหาผู้โดยสาร
ก็เลยอาจจะแข่งกันนะครับ
คุณชาติชาติบอกตอนอยู่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ย
พนักงานขับรถเมย์เคยมาเล่าให้ฟัง
ถึงขนาดว่าท่านเห็นใจควักเงินจ่ายค่าปรับแทนไป
คือคือทุกเรื่องมันมีเรื่องราว นะครับ แต่ มันมี story
แต่ทั้งหมดมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของผู้โดยสาร
นะครับเอาแล้วเช้าวันนี้คุณชาติชาติไปไหนไปวิ่งนะครับ
ที่มสวประสานมิตรระหว่างวิ่งก็มีการพูดหลักคิด
ไม่จำเป็นต้องเล่นตามตัวโน้ตทุกอย่าง
บางอย่างก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ